พูดถึงเรื่องทำบุญคุณผู้ชมค่ะจะพาไปนี่เลยระวังนะจ๊ะ
เป็นฟงเป็นแฟนกันไม่ทำบุญด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้คู่กัน
เพราะว่าชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้นแต่แต่แต่แต่
ร้องเพลงมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะจะพาไปทำบุญกับนุ๊กธนดล

เมื่อวานนี้ค่ะคือเลิกงามยามดีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
พร้อมเพื่อนแห่งค่ายบ้านสิง
ที่วัดป่าสาราแดงจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งต้องบอกค่ะว่าบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความอบอุ่นมากเลยคุณผู้ชม

แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะดูภาพนี้นี่

เป็นภาพที่นอกจากเหล่าแฟนคลับนักเสี่ยงโชคเข้ามา

ยังพากันพูดถึงเรื่องป้ายทะเบียนรถด้วยนะคะ
ที่อยู่ด้านหลังนู้นคุณผู้ชมเห็นไหม
ป้ายสีไหนสีแดงหรือสีขาว

มันมีทั้งกไก่กไก่หกสองศูนย์เจ็ดขอนแก่น
คันนี้คันนี้อันนี้วงกลมนิดนึงนะ

ส่วนป้ายทะเบียนกไก่ห้าสี่เก้าห้าขอนแก่นของหนุ่มโจธวัชชัย
ยังยังยังไม่หมดเพียงสำนั่นนะคะอีกคันนึง
บ่อใบไม้ฉอฉิงแปดสามหกห้าน้องบัวลำพู
ไผนั่น อ๋อ ของคน แถวนั้น บ่ฮู้แล้วอันนี้บ่ฮู้แล้ว ของไผ เออ แต่ เลขเห็นชัดเจ น
ชอบเลขจากป้ายไหนก็เสี่ยงโชคป้ายนั้นก็แล้วกันนะคะ
ก็คือไปทำบุญมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวเลขเป็นกิจจัดลักษณะมาฝากเรา
แต่เราตาดีไงบันเทิงไทยรัฐตาดีไง
ป้ายเลขทะเบียนอยู่ตรงนู้นก็ซูมเข้าไปอีก

แล้วก็เคยเหมือนกับว่าทะเบียนรถของคุณนุ๊กธนดล
เคยให้โชคให้ลาบแฟนคลับมาแล้วนะ
ใช่นะคะนุกธนดลหกสองศูนย์เจ็ดนะเผื่อจะลืมพูดกันอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
คุณผู้ชมไปต่อดีกว่านะคะด้านนักร้องลูกทุ่งสาวเมืองขอนแก่น
แพทอริยาเจ้าของเพลงนี้เลย
ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอ่า
ใจบ่เฮ้ยใจบ่เฮ้ยใจบ่ใจบ่ใจ

รับหล่อเออเขาดังมากนะติ๊กต๊อกอะ
อย่าให้ขึ้นมานะบอกเลยว่าหน้าน่างแปลกแปลกแปลกแปลก
เออนะคะนับถือองค์ปู่พญานาคค่ะอย่างมากเลยสำหรับสาวคนนี้
ซึ่งล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็เพิ่งไปรำถวายปู่อือลือนาคาราชมาที่จังหวัดบึงกาฬ
และพอรำเสร็จปั๊บโอ้โห
กลับมาก็ได้โชคปุ๊บเลยค่ะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าเก้า
รับทรัพย์ไปทั้งคณะเลยในวันนั้น

ใช่ตอนนั้นเราเล่าข่าวแล้วเราว่าโอ๊ยเก้าเก้ามันจะออกอยู่บ่

เป็นช้างออกออกสองสองตรงเลยนะออกสองโตนะนะ
เมื่อวานนี้เจ้าตัวมาฝากผลงานเพลงใหม่ป๋าเมียมาเลย
ป๋าเมียมาเลยเนี่ยภาษาอีสานเขาบอกว่าทิ้งแปลว่าทิ้ง
เมียมาเลย ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่
ใจมากคือแบบกล้าเปล่ากล้าเปล่าทิ้งเมียไปเลย เอ็มวีเนี่ยโทษนะคะ

มาเจอสาวนี่ไงแล้วก็ท้าไงท้าไง
ก็ป๋าเมียมาเลย มาเลย ค่ะแต่ดูไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะลุงอะอาจจะช็อกก่อน
เจ้าตัวบอกทันทีนะคะบอกว่าเพิ่งไปไหว้ขอพรที่วัดบางกุ้ง

ก็ได้ทำการล้วงลูกปิงปอง

จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดมาด้วย

ไม่ค่อยเห็นไปส่องเต็มค่ะ
คือรอบนี้เราก็ไปมีโอกาสได้ไปกราบเอ่อ

ก็เป็นตอนนี้ค่ะนี้แล้วก็

เก้าแปด เธออย่างนี้นะหนึ่งคือเพลงเขาดังสองวัดบางกุ้งดังมากนะ

เขาบอกว่าคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปขอคุณผู้ชม

ต่อคิวถึงตอนไหนรู้ไหมคะตีห้า

คนต่อคิวแล้วเขาบอกว่าไปขอพรตอนดึกนะเธอ

เราไม่ต้องไปต่อคิวนี่น้องแคทก็ให้เลขมาแล้วเก้า แปด เออ จริง
งวดต่อไปฉันต้องเป็นผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลย
ขอโทษนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ